เต้าเผาสำหรับถลุงแร่เหล็กมีสี่ชั้น ชั้นล่างสุดที่ติดกับพื้นจะใส่ถ่าน
แล้วจึงใส่แร่ในชั้นที่สองซึ่งเป็นชั้นที่ปั้นดินพอกบีบพื้นที่ในการเผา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
และใส่สลับระหว่างแร่เหล็กกับถ่าน ใช้ความร้อนสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย องศาเซลเซียส
ช่างจะคอยดูสีไฟในเตา ถ้าสีแดงเรื่อจะอัดอากาศเข้าไป
แต่ถ้าเริ่มขาวก็จะควบคุมลมไม่ให้เข้าเตา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน